ต้องใช้คำนี้แฉใช้กับพฤติกรรมที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก
แฉสอทอเมืองบ้านสวนคนหนึ่งที่ชนบุรีบอกว่า
มเงินบริจาคที่เขาได้รับจากการวิ่งการกุศลที่จัดขึ้น
ตั้งแต่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็คือที่ผ่านมานี่เองเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นก็คือมีผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดชนบุรีไปร่วมเยอะ
และคุณเชษสมายบัฟฟาโลก็ไปร่วมวิ่งบริจาคด้วย
นับเงินแล้วได้เงินมาสี่แสนกับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แล้วตอนแรกเนี่ยคือเงินจำนวนนี้ต้องไปเอาไปมอบให้กับโรงพยาบาลชนบุรี

แต่จังหวะที่จะเอาไปมอบให้เนี่ยนะคะ
หลังจากที่เขาวิ่งกันเสร็จเขาก็นับเงิน
พอได้เงินสอทคนหนึ่งก็บอกว่าเดี๋ยวเขาเป็นคนรับผิดชอบเอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คือ สิบห้า มีนาคมจะไปมอบให้โรงพยาบาลชนบุรี
ปรากฏว่าเงินหายไปค่ะเจ้าตัวก็หายไป
ทางโรงพยาบาลก็พยายามที่จะติดต่อสอบถามก็คือทวงเงิน ค่ะ
วงไปทวงมาได้เงินคืนกลับมาสองแสนบาท
คนนี้ที่เราเบลอหน้าเนี่ยสองแสนกับอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ทีนี้วันนี้คุณเชษสมายบาฟาโลแล้วก็นายอำเภอเมืองชนบุรี
แล้วก็นายกเทศมนตรีเมืองบ้านสวนรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลชนบุรี
ก็มีการตั้งโต๊ะเลยค่ะแถลงข่าวชี้แจงกรณีที่เกิดขึ้น
คุณเชษบอกว่าจริงแล้วตัวคุณเชษได้รับการติดต่อมาให้ช่วยวิ่งเท่านั้น
ไม่ใช่เจ้าของโครงการและไม่เกี่ยวข้องกับโครงการวิ่งร้อยล้านของตัวเอง
มีการจัดก่อนหน้านี้ด้วยส่วนตัวไม่มีส่วนรู้เห็น
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินบริจาครวมถึงไม่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่
ที่มาร่วมวิ่งในงานวันนั้นด้วยเพราะว่าสอทอคนนี้เนี่ย
หลังจากที่วิ่งเสร็จและมีการนับเงินกันเสร็จได้เงินเบ็ดเสร็จ
ก็คือ สี่แสนหนึ่งพันห้าร้อย บาท ทางธนาคารได้โอนเงินเข้าบัญชี
ให้กับสอทอที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ และหลังจากนั้นสอทอคนนี้ก็หายไปเลย
แต่เอาล่ะคุณเชษบอกว่าถ้าเกิดว่าสอทอคนดังกล่าวเนี่ย
ที่เป็นข่าวอยู่เนี่ยนะคะได้ยินได้ฟังข่าวนี้แล้ว
ถ้าเกิดว่าพร้อมที่จะกลับตัวกลับใจเอาเงินจำนวน สองแสนหนึ่งพันห้าร้อย บาทมาคืน
อันนี้เนี่ยชาวชลบุรีก็พร้อมที่จะให้อภัยนะ ฟังเสียงคุณเชษฐ์กันหน่อยค่ะ ค่ะ ที่มาที่ไปของเงินที่ทำไมถึงไปอยู่กับเงินที่ท่านสอทอท่านนี้ได้ ก็คือว่าพวกเราเนี่ยจะวิ่งเรามีโครงการของเราเยอะแยะมากมายกับ
ทางท่านด้านคุณหมอ แต่พวกเราเนี่ยจะให้เป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลอ่าโรงอาจะเป็นของธนาคาร เขาจะรับเงินทันทีเลยแล้วก็โอนเข้าโรงพยาบาลชลบุรีทุกครั้งที่เราทำอย่างนี้ หรือไปวิ่งโรงพยาบาลอื่นก็จะเป็นแบบนั้น แต่ไปธนาคารปุ๊บ
เพื่อไปคุยปุ๊บให้ธนาคารได้โอนเข้าบัญชีของเขา ก็บอกว่าเขาบอกว่ามีอะไรไม่รู้เขาตกติดกีท่าไหนไม่รู้กลับลง ทางเขาบอกโอนไม่สะดวกปุ๊บ
ก็เลยให้โอนเข้าบัญชีเขาและเขาก็หายไปพวกเราก็ตามงาน
ตามงานก็ยังไม่เจอสุดท้ายก็มาเจอ ท่านหลักผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
ก็ให้ช่วยตามงานให้ท่านก็ตามให้มาได้สองแสนก็ยังขาดอีกสองแสนบาท
ให้เขาแค่รับผิดชอบนำเงินมาคืนโรงพยาบาลผมก็พอใจแล้ว
เพราะผมเองก็เหนื่อยนะก็วิ่งกันไปแล้วเป็นเงินชาวบ้านด้วย
ที่เขาศรัทธาในตัวเราแล้วก็ศรัทธาในเรื่องของโรงพยาบาล
อยู่แล้ว คุณเชษบอกว่าตัวผมวิ่งเนี่ย
ผมก็เหนื่อยนะวิ่งครั้งนี้เนี่ย
เพื่อการกุศลชาวบ้านเองที่มาวิ่งเนี่ย
เขาก็เหนื่อยคนที่มาร่วมบริจาคเนี่ยค่ะ
เขาตั้งใจแล้วเหตุฉะไหนเล่าคุณถึงมาทำแบบนี้
แต่เอาเถอะถ้าเกิดว่าคุณได้รับข้อมูลข่าวสาร
จากเราแล้วก็ติดต่อกลับมา
ชาวบ้านและคุณเชษก็พร้อมที่จะให้อภัยนะ

ล่าสุดค่ะทางสทคนดังกล่าวนะคะได้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะ
ติดต่อกลับมาแล้วนะคะยอมรับว่าได้นำเงินบริจาคไปจริง
ส่วนเงินที่เหลือก็คืออีก สองแสนหนึ่งพันห้าร้อย บาท
สทคนดังกล่าวบอกว่าของอย่างนี้ได้ไหม
แบ่งคืนเป็นงวดเดี๋ยวจะคืนครบทุกบาทครบทุกสตางค์
แต่แบ่งคืนเป็นสองงวด พร้อมอ้างว่าได้มีการพูดคุยกับทางอำเภอ
และโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วถามว่าเอ้า

สอทออ้างแบบนี้บอกว่าเพราะว่าการจัดงานวิ่งการกุศล
คือเขารับผิดชอบเรื่องของค่าใช้จ่ายทุกอย่างเพียงคนเดียว
ขอเวลาหาเงินมาคืนแล้วก็ยืนยันว่า
ได้ประสานกับทางโรงพยาบาลให้ทราบมาโดยตลอด
อ้าวเหรอแล้วทำไมโรงพยาบาลถึงมาทวงแบบนี้ล่ะ
โรงพยาบาลเป็นคนทวงเองด้วยนะ
บอกว่ายังเหลืออีก สองแสนหนึ่งพันห้าร้อย
ขอผ่อนสองงวดก็ติดต่อกลับมาแล้วเรียบร้อย